วันนี้นักข่าวของเราก็ถามนายยกรัฐมนตรี
เรื่องของข้าวของแพงแล้วก็เรื่องค่าแรงจะขึ้นหรือเปล่านะฮะ
นายยกพูดถึงเรื่องของหมูแพงว่าอย่างไร
รวมถึงพอนักข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
คุณสิริวัณรักษัตริย์ถามว่าท่านนายกขา
ข้าวของแพงแบบนี้ค่าแรงราคาขยับได้ไหมคะ

พูดอะไรขึ้นบาทเดียวไอ้นี่ไปขึ้นห้าบาทมาอย่างเงี้ยเอาอะไรเหตุผลอะไรมาขึ้นห้าบาท ไม่เข้าใจ อย่าเห็นแก่ตัวใครเวลานี้นะ มีการมองไปถึงว่าทุกอย่างขึ้นหมดค่าแรงควรจะขยับขึ้นให้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านนายก เอาเงินมาจากไหนอะ เธอพูดจะได้หมดนั่นแหละแต่เธอต้องหาเงินมาให้ได้ก่อนนะ

ค่าแรงขยับขึ้นได้ไหมคะเอาเงินมาจากไหนอะเธอก็พูด

ก็บอกว่าโอ้โหพอน้ำมันขึ้นบาทเดียวหลายอย่างขึ้นตาม

ถ้าหมูไม่พอก็นำเข้าดิระงับการส่งออกสิ

แต่หมูตายเป็นหมูพ่อแม่พันธุ์เนี่ย
เกษตรกรเขาบอกแล้วจะผลิตกันยังไง
โดยนายกบอกว่าโรคระบาดหมูมันไม่ได้ระบาดทั้งหมด
หมูตายไม่ถึงร้อยละยี่สิบแต่ทำไมหมูขาดตลาด
อันนี้หน่วยงานต้องไปดูและแก้ปัญหาด้วยนะครับ
ค่ะ ตามนั้นน่ะนะคะคุณผู้ชม